ลือดของเราอยู่ในกายเขา เขาเคยพูดไหมว่าเขาอยากให้พ่อแม่กลับมาอยู่ด้วยกัน เคยเราเคยเราเคย
ลมทำนะพี่ล้อมแล้วเวลาสลับกัน
เขาเลี้ยงให้คุณจอยเขาเลี้ยงดีกว่า ให้ผม ผมเลี้ยงไม่ไหวแล้ว ครับ หมายถึงว่า เขาเรียนนานาชาติด้วยครับจอยอยู่เป็นหลักจอ ยเป็นหลัก
เพราะเราคิดเราทำเราเลี้ยงเราจะผิดหมดเลยนะ
เพราะมันจะผิดแบบที่แม่เขาคิด

แล้วนี่ทำเราเลี้ยงดีไม่ดีลูกเสียคนมีปัญหา
เพราะปุตตะเป็นมรณะไม่ใช่คุณอาจเป็นคนเร็วนะแต่ในดวงมันเป็น
ปุตตะมรณะสองปุตตะเป็นมรณะแปลว่าอะไร

ไม่มีบริวารหรอกเนี่ยวันหนึ่งวันเวลาหนึ่งนะ
เหมือนเคาะซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมิแลเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพา
ไม่มีหมาสักตัวเลยแต่ก่อนนี้มีเต็มไปหมดเลยนะ
เวลาไม่มีใครพี่อ่ำจะเหมือนไม่มีใครเหมือนกับแบบวันหนึ่งนะ
คนมากล้นยามตูมีผีผอมตอมยามลงแตกผีอ้วนชวนกันหนี
เคยได้ยินพูดนี้ไหมเหมือนมันไปไหนกันหมดนี่
มันไม่เคยนึกถึงแล้วเวลาอีตาอ่ำนี่นะ
เวลามีลูกน้องลูกน้องนะไม่ได้คิดว่าลูกน้องคือลูกน้อง
แต่คิดว่าน้องคือญาติคือญาติ
พ่อเองป่วยแม่เองเจ็บค่าดูค่าแหล่แล้ววันนี้เองหายหัวไปได้หมด
บางทีเหมือนกับเราเหมือนหมาตัวหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจเลย
เหมือนกับตัวเราเหลือคนเดียวตัวสุดท้ายจะทำพี่อำคิดได้ว่า
สุดท้ายเราอัตตาหิอัตโนนาโถ

แต่พี่อ่ำเป็นคนที่ ยังมีความสนุกอยู่กับตัว
ในระหว่างที่ห่างกันเนี่ยพี่อำเหมือนเริ่มจีบพี่จอยใหม่เลยป่ะ
พยายามทำคะแนนให้เขา เหมือนเหมือนจีบ กันใหม่ๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตอนนี้เขาอาจจะมีใครที่ดูแลดีๆอยู่หรือเปล่า ขอโทษนะฮะ
โทษนะครับถ้าดีกันต่อไปนะครับ
ผม ไม่ไม่ เกี่ยวไม่แย่งกันนะฮะความรักดูแลกันต่อไปดีๆนะครับ หมายถึงว่า ตอนนี้ความรู้สึกที่ผมรู้สึกดีที่สุดคือความเข้าใจกันอย่างแท้จริงผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะเออเป็นเพื่อนกันคุยกันไป
ในความที่เป็นสถานะอยู่ตอนนี้ก็ดีแล้วที่ได้รับ บทเรียนอันนี้แล้วที่ผมได้ผ่านบทเรียนอันนี้มา อืมอืม
เอามาดูจากหนึ่งปีที่ดีทุกอย่างกลับมาเข้มแข็งหัวใจเข้มแข็งร่างกายเข้มแข็งทำอะไรต่อธุรกิจอะไรต่อจากนี้ไปดี
ในดวงนี้มันคือความต่างกับคนทั่วไปว่าถ้ามีโอกาสมันจะได้มากกว่าคนทั่วไปที่ได้เข้าใจไหม อืม
ดวงมันมีอยู่มันจะเริ่มเปิดดวงชะตาเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา
และปรากฏเห็นผลชัดเจนในวันที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปจนถึงประมาณสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ช่วงนี้จะขึ้นทุกทางถ้า พักกับเรื่องที่มันเคยทุกข์และเป็นปัญหา
แล้วเอาเวลามาปฏิบัติธุระภาระส่วนตัวส่วนตนเคลียร์ทุกอย่างด้วยวาจาด้วยเครดิต
ทุกอย่างมันจะกลับฟื้นมาหมดเลย แต่มันจะดีมากไปหนึ่งปีจากนี้จนถึงกลางปี
สิงหากัญญาปีสองพันหกสิบแต่ความเหลิงมันจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งต้องระวัง
หรือมันจะมีสิ่งลวงตาเข้ามาหลอกล่อให้เราหลง มันจะเกิดความหลงและผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากสิงหากันยาปีสองพันหกสิบถึงกลางปีสองพันหกสิบเอ็ด หนึ่งปีตรงนั้นถ้าพี่อ่ำประคับประคองตัวเอง
ห่วงเวลาที่มันจะมีปัญหาได้คือกลางปีหกสิบถึงกลางปีหกสิบเอ็ดจากนั้นชีวิตจะรุ่งโรจน์มาก
ปีที่มีเงินมากสุดคือสิงหากัญญาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจนถึงสิงหากันยาปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
แล้วหลังจากนั้นดวงชะตาจะดีไปอีกสี่ห้าปีอย่างเห็นได้ชัด

ซูม สุขภาพเขาก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับ

ในพื้นดวงเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ย คืองี้นะไอ้ราหูที่มันกุมจุดเกิดเนี่ยมันเหมือนกับมีเหตุให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆจะเป็นโรคให้เกิดความรำคาญก็ดูแลสุขภาพให้ดี
แต่มันจะไม่เป็นถึงขนาดที่จะทำให้เราดำรงตนไม่ได้ไม่ต้องกลัว
แล้ว ก็ แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศล ทำ สิ่งดี ชีวิตจากนี้มันก็จะขึ้น พยายาม ฟื้นตัวอยู่ อ๋อ ตลอดไปตลอดครับ ตลอด
สุดท้ายพี่อ่ำ ไม่รู้ว่าจะฝากข้อคิดหรือพี่อ่ำอยากพูดหรือพี่อ่ำอยากบอกหรืออยากสร้างกำลังใจให้กับทั้งตัวเองและคนอื่นยังไง
ก็คงคิดว่าทุกคนก็ต้องมีปัญหาแล้วก็ต้องเจอปัญหาแล้วก็ สงสัยงงงวยผิดหวังกับเหตุเรื่องราวที่เกิดกับปัญหานั้น
ก็อยากให้มีสตินะครับก็ให้เกิดความเข้าใจจะเข้าใจได้ยังไงก็คืออย่างที่ผมได้โดนมาได้ประสบมาก็คือการมองย้อนไปถึงเหตุ
เหตุที่เกิดขึ้นไม่ใช่เหตุที่เกิดขึ้นทำให้เป็นเหตุที่เกิดได้นำพามาจนถึงเหตุปัจจุบันให้มองย้อนแล้วก็ทบทวนแล้วก็อย่าเข้าข้างตัวเองนะครับว่าเป็นผู้ถูกต้องลองเปิดใจตัวเองเป็นผู้รับแล้วก็ได้เห็นใจคนอื่นเป็นผู้ถูกกระทำเป็นผู้รับทุกข์ของเราที่ได้สร้างทำไปนะครับให้เกิดความเข้าใจแล้วก็เห็นใจกันที่สุดสุดท้ายให้ได้เห็นใจตัวเอง

อย่างเข้าใจแล้วก็ผ่านมันไปได้ อย่างไร ทั้งหมดก็คือบทเรียนที่จะสอนให้เราก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็ง เหมือนกับที่เราเห็นจากชีวิตของพี่อ่ำ เข้มแข็งขึ้นค่ะ อือฮึครับครับ ที่จริงแล้วดวงเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยฮะเราคงจะหลีกเลี่ยงได้ยากบางคนบอกโหเรากลัวจังเลยตัวเองเป็นคนหนึ่งที่กลัวเรื่องดวงมาก แต่เมื่อเรากลัวไปก็แค่นั้นนะฮะ
มันก็ต้องเจอ แต่ถ้าสมมติรายการนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าเฮ้ยคุณกำลังจะเจอกับอะไรต่อให้วันนี้คุณรู้ว่าดวงเราจะแย่ แต่ถ้าสมมติเรารู้จักรับกับมัน บางทีดวงจากแย่มากก็อาจจะกลายเป็นแย่น้อยก็ได้ฮะ อือฮึ อือฮึ อืม อ่าฮะ ในวันหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพี่อ่ำอมรินทร์เนี่ยเสิร์ฟความสุขให้กับคนมากมายเหลือเกิน ทั้งบทเพลงทั้งพิธีกรทั้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย วันนั้นยังอยู่ในความทรงจำของคน วันที่ผ่านมาไม่กี่ปี
เป็นดาวที่ฟ้ากำหนดมาให้เป็น ความสุขของประชาชน ผมอยากได้ลายเซ็นอาจารย์
ขอปากกาหน่อยได้ไหมน้อง ได้ได้ได้ พี่
อ่ำอมรินทร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก

ดูเทปท็อกทะลุดาวในวันนี้แล้วนะฮะ

มันอาจจะทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาบ้าง

ชีวิตเกิดมาพร้อมกับ ความ ลำบาก ความ ลำบาก

พลัดพรากจากพ่อแม่หรือครอบครัว
หรือมีเหตุ ที่วันหนึ่ง

เหมือนฟ้าผ่าเข้ามากลางครอบครัว
จะต้องมีเหตุให้ พัดพราก

ดูดวงของตุ๊กตาเห็นแล้วนะแบบ

แล้วก็เป็นคนที่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
แต่ใครจะรู้ว่ากลับไปบ้านยายนี่ต้องไปนอนร้องไห้

ร้องสะอึกสะอื้นว่ามันเป็นเพราะอะไร

มีปัญหาถูกหลอกนู่นนี่นั่น

แต่ เดี๋ยว เดี๋ยว เพราะเท่า ที่ฟังมามันไม่มีอะไรดี เลย